ทึกในพื้นที่จังหวัดชนบุรีครับคุณผู้ชม
ที่บริษัทขนส่งน้ำมันแห่งหนึ่งก็จะมีรถน้ำมันจอดเรียงกันเป็นแถว

ร่างของคนงานที่ไปซ่อมสองคนกระเด็น
แล้วร่างฉีกขาดเลยนะครับ

บ้านเรือนร้านค้าแถวนั้นพังเสียหายเจ็ดหลังด้วยกัน

แรงระเบิดมันดังสั่นสะเทือนมาถึงเลยฮะ

กำลังจะคีบเข้าปากเลยปิ้งหมูกระทะเอาไว้
เนี่ยฮะ มันตู้มอะพี่มิ้วคุณผู้ชม
ชายหญิงคู่นี้คือวิ่งก่อนเลยหนีตายฮะ

พวกเศษอะไรต่างก็ร่วงหล่นลงมาครับ
เหตุการณ์นี้นะครับทำให้มีคนตายสองคน
และบ้านเรือนเสียหายรวมแล้วเจ็ดหลังด้วยกัน
เหตุเกิดในพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

ที่เกิดเหตุเนี่ยพบรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อ

เป็นถังน้ำมันขนาดประมาณจุได้ สองหมื่น ลิตร

ท้ายรถคือพังเสียหายหลังคงหลังคาไม่ต้องพูดถึงครับ
ระเบิดกระจุยกระจายเต็มไปหมดเลยครับ

ทั้งสองคนเป็นคนงานซ่อมรถบรรทุกน้ำมันของบริษัทดังกล่าว
ด้วยความเคารพครับร่างผู้ตายสภาพคือแรงอัด
แรงระเบิดทำให้ชิ้นส่วนของร่างกายกระจัดกระจายไปทีละ

บ้านเรือนแถวนั้นรัศมีประมาณ สองร้อย เมตร
เสียหายจากแรงระเบิดเจ็ดหลัง
ก็คาดว่าคนงานทั้งสองกำลังซ่อมแซมถังน้ำมันที่อยู่ท้ายรถ อืม
และน่าจะเกิดประกายไฟตกลงไปในถัง

เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงเพิ่มเติมนะครับ

คือสูบเอาน้ำมันออกไปแล้วนะฮะ ค่ะ
แต่มันก็ยังระเบิดได้รุนแรงขนาดนี้เพราะอะไร

ไปที่บริษัทขนส่งน้ำมันที่เกิดเหตุครับ
พบรถบรรทุกน้ำมันจอดอยู่ด้านหน้า
แต่ไม่อนุญาตให้คนนอกเข้าไปพื้นที่ด้านใน
ก็ได้แต่สังเกตดูอยู่ที่ไกลฮะ
หลังคาของบริษัทลองดูนะครับ
เสียหายกำแพงด้านข้างก็พังถล่มเพราะแรงระเบิด

กำแพงบางส่วนก็คือพังเสียหายเช่นเดียวกัน

ทีมข่าวไปสำรวจรอบๆจุดเกิดเหตุ

ตรวจสอบแล้วกระจกรถกระบะรถเก๋งของลูกค้า
ที่เข้ามาจอดรอซ่อมอยู่ในอู่ครับพังเสียหาย

ไม่ว่าจะเป็นฝ้าเพดานภายในห้องก็พังถล่ม

แอร์แอร์ในห้องรับรองลูกค้า

นี่คือสรุปความเสียหายที่เกิดขึ้นที่อู่ซ่อมรถแถวนั้น
สภาพแอร์ครับพี่มิ้วคุณผู้ชม ไปหมดเลยฮะ ค่ะ

ที่เขาอยู่ระแวกแถวนั้นบอกว่าสามทุ่มกว่าเมื่อคืน
เขาได้ยินเสียงดังสนั่นเลยเหมือนเสียงระเบิด
ทุกคนก็วิ่งหนีตายไปอยู่ริมถนน
พอเสียงเงียบรู้เลยว่า
ต้นเสียงน่าจะมาจากบริษัทขนส่งน้ำมัน
เพราะก่อนหน้านี้เคยมีเหตุการณ์น้ำมันรั่วไหลมาแล้ว
แต่ว่าโชคดี คือตอนนั้นมันไม่ได้รุนแรงเหมือนครั้งล่าสุด
ไม่เช่นนั้นแล้วก็ความเสียหายไม่อยากจะคิดเลยว่า
มันจะหนักหนาขนาดไหนลองฟังฮะ
ก็นั่งอยู่ตรงโต๊ะนี่แหละครับแล้วก็ได้ยินเสียงระเบิดขึ้นมา
แล้วก็ทุกคนก็วิ่งออกไปข้างนอกหมดเลย
เคยมีรั่วมาแล้วรอบหนึ่งก็เลย
ใช่เขาตอนนั้นรถเขารั่วแล้วเขามาจอดไว้ข้างเขาก็
รถเขาเกิดอุบัติเหตุมาแล้วก็เขามาจอดไว้
ใช่ครับโชคดีที่ไม่มีครับ
ถ้ามีรถก็ตั้งหลายคัน ระเบิดใหญ่แน่นอน
เขากลัวว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นทะเลเพลิงท่วมมาถึงอู่เขาเนี่ย
ระเบิดอีกเยอะแน่นอนเพราะว่ามีรถจอดรอซ่อมอีกหลายคันแล้วก็มีน้ำมันด้วยนะฮะ

ร้านเครื่องเสียงรถยนต์อยู่ตรงข้ามกับจุดเกิดเหตุ

กระจกภายในร้านเครื่องเสียงรถยนต์แตกเสียหายทั้งหมด

กำแพงปูนบริเวณห้องพักก็พังถล่มลงมา
ทรัพย์สินภายในร้านเสียหายอีกเยอะเลยครับ

เมื่อคืนนี้นั่งกินหมูกระทะอยู่
ก็น่าจะเป็นคนที่เราเห็นในวงจรปิด ค่ะ

นั่งกินหมูกระทะแล้วได้ยินเสียงดังระเบิดเลย
ตนเองตกใจทิ้งตะเกียบวิ่งหนีตายทันที
ถามชาวบ้านเขาบอกโอ้โหเสียงมันดังไกลไปสามกิโลเมตรเลยครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
ปกติจะชอบนอนเล่นอยู่ตรงโซนแถวถ้วยรางวัล
ตรงจุดที่มีกระจกแตกตรงนั้นแหละ
คือถ้าเมื่อคืนนี้เขาไม่ได้มานั่งกินหมูกระทะตรงนี้กับผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะฮะ
เผลอๆอาจจะเจ็บหนักอาจจะอาการสาหัสนอนอยู่โรงพยาบาลก็ได้
ประเมินความเสียหายเบื้องต้นครับประมาณ ห้าหมื่น
และยังหวาดภาวะอยู่เลยกลัวจะระเบิดซ้ำครับ
ก็นั่งกินหมูกระทะอยู่ครับพี่แล้วก็ได้ยินเสียงระเบิดแรงมากครับ ครับผม
แล้วก็ วิ่งกันออกไปตอนแรกนึกว่าต้นไม้ล้ม
นึกว่าฟ้าผ่าแล้วต้นไม้ล้มอะพี่ พอไปดูข้างหลังแล้วก็มีควันหมอกเต็มเลย
ก็เลยรู้เลยว่ารถน้ำมันระเบิด มันไม่เคยเกิดหรอกพี่
แต่คือมันมีแบบ มันไม่มีอะไรที่จะระเบิดอะพี่คือเรารอบข้างก็เป็นร้านติ๊กเกอร์ร้านส้มตำอย่างเงี้ย
แล้วร้านผมมันก็ไม่น่ามีอะไรระเบิดอะพี่กลัวพี่ผมกลัวแบบเหตุซ้ำมา
กลัวมันจะรุนแรงเพราะรถน้ำมันมันเยอะอย่างนี้พี่ใช่ไหม
ถ้ามันจอดคันเดียวสองคันก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้ครับ
คือกลัวถ้ามันระเบิดคันนี้ต่อต่อไปมันเราก็อาจจะเสียชีวิตด้วยใช่ไหมพี่
เนี่ยครับเขาอยู่ตรงนี้ครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
ถ้าเกิดว่าเขาอยู่ตรงนี้เมื่อคืนนี้นะคงจะเจ็บหนัก
แต่โชคดีไงว่าตอนระเบิดนั่งกินหมูกระทะอยู่อีกจุดหนึ่งโซนด้านหน้า
ไม่ได้มาอยู่ตรงถ้วยรางวัลแถวนี้ที่เศษกระจกแตกนะฮะ

ในขณะที่นายสุรเชษฐ์พาแกดำครับอายุสี่สิบเก้าปีเป็นน้องชายผู้ตาย
เป็นน้องของนายภูลสวัสดิ์วันนี้ก็มาทำพิธีเชิญวิญญาณของพี่ชาย
น้องชายเล่าให้ฟังบอกว่าพี่เนี่ยมีอาชีพเป็นช่างซ่อมรถบรรทุก สิบ ปีแล้ว
สาเหตุคาดว่าคงจะเกิดจากอุบัติเหตุระหว่างกำลังซ่อมแซม
ก่อนหน้านี้ไม่ได้มีรางสังหรณ์อะไรเลยครับ
การเยียวยาของทางบริษัทนั้นเบื้องต้นช่วยเหลือเรื่องค่าเดินทางค่าทำศพแล้ว
ครอบครัวยังช็อกและเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
หลังจากนี้ครับจะนำร่างของพี่ชายกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่โคราชต่อไปครับ

ตัวแทนบริษัทตอนนี้มาสำรวจความเสียหายแล้ว

หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมโดยเฉพาะสาเหตุที่แท้จริง

ต้องหาสาเหตุจะได้ป้องกันระมัดระวังไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำอีก นะคะใช่ครับ